ที่จังหวัดปราจินบุรีสามีภรรยาคู่นี้
เขาปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้แบบผสมผสานและสร้างรายได้ดีด้วยค่ะ
ไปที่นี่เลยนะคะบ้านคลองเจ้าแรงหมู่ที่๒
ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ จีนนะ
ใช่ที่นี่นะคะไปพบกับคุณลุงคูณทองคำแล้วก็ภรรยานะคะ
ช่วยการปลูกผักสวนครัวบนที่ดินสิบสามไร่แบบผสมผสาน
ที่ดินเยอะมากเลยสิบสามไร่เขาปลูกอะไรบ้างล่ะปลูกถั่วฝักยาว
มะเขือพริกขาฟักทองและมันเท้าค่ะ
ก็จะเก็บขายทุกวันเหมือนเป็นรายได้ในครอบครัวในครัวเรือนเลย
แล้วก็อาศัยน้ำในคลองอะที่มีตลอดปีเนี่ย
วางท่อน้ำหยดเนี่ยนะคะมาทำสวนการเกษตรในครัวเรือน โอ้นี่ไง
ใช้แบบ เอ่อ น้ำหยดระบบน้ำหยดเพราะ ว่าพวกแบบว่า ใช่ไหม
พวกเขาเรียกอะไรอะเหมือนเหมือน ปลูกแบบเนี้ย ผักที่ต้องการน้ำ
ถั่วฝักยาวมะเขือฟักทองอะไรอย่างนี้เขาใช้วิธีการปลูกแบบน้ำหยดได้นะคะ
หลังจากปลูกแล้วก็ขายได้ก็ทำให้มีลูกค้าขาประจำ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนั่นแหละที่สั่งไปซื้อแล้วก็ขายปลีกอีกทอดนึง
นี่เห็นไหมบางครั้งนะคุณลุงกับคุณป้าเอาไปขายเองก็มี
เอาไปขายตามงานวัด วันไหนมีงานวัดงานบุญ ก็ดี
ไปวางขายตามตลาดนัดงานวงงานวัดได้เลย
เท่านี้เองคือมันเป็นความสุขเล็กน้อยเนาะ
ของคุณลุงคุณป้าเขาใช่ไหมคือพื้นที่ที่มันแบบว่าว่างเปล่า
ก็ปลูกผักแบบผสมผสานแล้วถึงเวลาก็เอาไปขาย
คือมันอาจจะไม่ได้แบบว่ารายได้อะไรมากมายแต่มันมันเป็นความสุขแล้ว
คุณลุงคุณป้าบอกว่าพอมันขายได้มันก็หายเหนื่อยสบายใจ
นี่พริกพริก โหชี้หน้ามั้งขนาดนี้ ชี้ฟ้าด้วยไหม
ราคาขายนะคะพริกสดนะกิโลกรัมละสี่สิบบาทนะคะ
มะเขือเปราะนะคะ กิโลกรัมละสิบสองบาทถั่วฝักยาวกิโลกรัมละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท
ฟักทองเมื่อกี้กิโลกรัมละสิบถึงสิบห้าบาท ก็ไม่แพงนะ
มันเท้ากิโลกรัมละสามสิบห้าบาทหรือว่าสามกิโลร้อยอะคุณถ้าขายส่งอะกิโลละยี่สิบห้าบาท
ใช่เป็นการปลูกผักที่แบบได้ความสุขแล้วก็ได้รายได้ไปในทางเดียวกันนะคะ
ใครมีแบบพื้นที่ดินว่างเปล่าก็ลองปลูกผักขายนะตามตลงตลาด
ลงมาเลยนี่ถั่วนี้เอาไว้ฝากเงินนะเนี่ย

ก็เป็นรายได้ที่ดีนะคะสำหรับใครที่ทำการเกษตรก็